สำหรับคดีของน้องรุ้งนะคะในที่สุดวันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพแล้วค่ะ
ซึ่งก็มีประชาชนจำนวนมากทั้งที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักน้องเนี่ยไปร่วมแสดงความอาลัยด้วยนะคะ
รวมถึงผ่านมาสามวันยอดบริจาคก็สูงถึงกว่าหกแสนบาทแล้วค่ะ
ชาวบ้านเป็นจำนวนมากทั้งที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักน้องรุ้งกว่าพันคนนะคะ
เดินทางมาร่วมพิธีชาปนกิจศพของน้องรุ้ง เด็กหญิงวัย สิบ ปีที่ถูกแม่แท้ๆและพ่อเลี้ยงร่วมกันทำร้ายจนตาย
ก่อนนำไปถ่วงน้ำที่วัดมงคลนิมิตรในอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ก็ทำให้สถานที่ภายในวัดเนี่ยดูคับแคบไปถนัดตาเลยนะคะ
มีนายอนันต์ตั้งเนียนนาชัยรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเสาธงเป็นประธานในพิธี
ท่ามกลางความอาลัยของญาติแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนโรงเรียนวัดมงคลนิมิตร สิบแปด ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท
ขณะที่ชาวบ้านก็ยังคงร่วมบริจาคและทำบุญให้น้องรุ้งไม่ขาดสาย
ด้านพระครูสุตรัตโนภาสเจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตรก็รับเป็นเจ้าภาพพิธีชาปนกิจศพ
รับผิดชอบค่าใช้จ่ายการสวดพระอภิษฐรรมศพทั้งสามคืนพร้อมยังเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ให้ด้วยค่ะ
โดยเงินบริจาคและทำบุญให้น้องรุ้งเบื้องต้น สาม วันตอนนี้ก็มียอดเงินกว่า หกแสนห้าหมื่น บาทแล้ว
อันนี้ยังไม่รวมเงินในบัญชีที่เปิดรับบริจาคนะคะ
ซึ่งจะมีการสรุปยอดเงินบริจาคหลังเสร็จสิ้นพิธีอีกครั้ง
และจะมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการและสื่อมวลชนร่วมเป็นพยานค่ะ
โดยเงินบริจาคส่วนหนึ่งจะมอบให้เป็นทุนอาหารกลางวันโรงเรียน สาม โรงเรียนด้วยกัน
ประกอบไปด้วยโรงเรียนบ้านท่าลาดวารีวิทยาในตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
โรงเรียนบ้านวังขวัญ ตำบลวังโพรง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก
ซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่น้องรุ้งเคยเรียนอยู่
และโรงเรียนวัดมงคลนิมิตรตำบลบางเสาธงในอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ